หลังจากที่ได้ฟังสัมภาษณ์น้องนนกุล
เมื่อวานนี้คุณผู้ชมค่ะหลายคนเนี่ย

คือนนกุลเขาก็ชัดเจนมาตั้งแต่แรก

แม่แอฟทักษะออนเขาเพิ่งเปิดใจครั้งแรกใช่ไหม
แล้วระหว่างที่แม่แอฟพูดอยู่เนี่ย
ก็มีคนตาดีเห็นหนุ่นนนกุลมาส่องไลฟ์
ช่วงที่แม่แอฟสัมภาษณ์ ซึ่งตอนสัมภาษณ์เนี่ยนนกุลเขาบอกว่า

คือจริงเนี่ยอยากจะเข้าไปดูว่าพี่แอฟเขาพูดว่ายังไงบ้างเขาตอบว่ายังไงบ้าง
ซึ่งพอฟังแล้วเนี่ยนนกุลบอกว่าพี่เขาก็ตอบดีนะครับ
ผมอะนั่งยิ้มทั้งไลฟ์เลยเพราะคุณอะไรจะข้างรักปานนี้ลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์ดูค่ะ
น้องนนท์เมื่อวานแม่แอฟให้สัมภาษณ์ครั้งแรกมีโอกาสได้เข้าไปชมด้วยเนาะ ครับผม
โป๊ะโป๊ะ ดูแล้วหน้าเป็นยังไงคะยิ้มแบบฟินไหม ก็นิด

แต่เรื่องติดจรวดแม่เขาบอกว่าน่ารักดีนะแต่ว่าจะจะจริงๆแล้วมันก็ต้องใช้เวลาอยู่ดี ใช่ครับใช่ใช่
ใช่ครับแต่แต่เขาก็ไม่ได้ปฏิเสธนะครับผม

ความสัมพันธ์คนเรามันไม่ว่าจะยุคไหนนะครับ
ถ้าจะให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมันก็ต้องเป็นมันก็ต้องใช้เวลานะครับ
เราก็รอได้ใช่ไหมคะ ผมอะ
รอได้ แต่ผมไม่อยากให้พี่เขารอนาน

ไม่รู้ที่หูกรี๊ดออกมา

หลายคนฟินคือผมมารอได้แต่ผมไม่อยากให้พี่เขารอนาน

วันที่แม่แอฟออกข่าวแม่แอฟก็บอกว่าก็แอบฟังนนกุลสัมภาษณ์

เขาก็แอบคิดในใจเหมือนกัน
ส่วนเรื่องฟินอีกเรื่องหนึ่งที่เราติดตามกันทุกวันก็คือ
คอมเมนต์ที่เขาหยอกกันไปหยอกกันมาเนี่ยงานนี้ลงเยอะนะครับ
หรือว่าจะเป็นภาพที่นนกุลโชว์ซิกแพคแม่แอฟก็มองบนซะเลยนะคะ
คือหนุ่มนนกุลก็บอกว่าหยอดไว้หน่อยนะครับ
แต่ก็กังวลนิดนึงว่าหลายคนจะมองว่าสร้างกระแสหรือเปล่า
เท่าที่เราคิดออกแล้วกันคือเราก็ไม่ได้อยากไป
คือบางทีผมก็กลัวนะครับกลัวกลัวในแง่ที่ว่า
ไม่รู้ทำไปเยอะแล้วมันจะเป็นการกดดันอะไรหรือ
เพราะฉะนั้นผมก็จะเอาเท่าที่เท่าที่โอเคแล้วกัน

หยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อนแล้วก็หยอดคอมเมนต์ไปเรื่อย